เปิดตัวนักสู้คนใหม่ผู้ท้าชิงจากมุมแดงน้องน้อยนา
ที่จะมาพบนักสู้หนึ่งสมัยจากมุมน้ำเงินคุณโดะ

อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเราเดินให้เธอดูเหรอ?
จระเข้มันหลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อ
ไก่ จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
พ่อมาร้องเพลงหาเงินให้หลาน
หากท่านเลื่อมใส
มีใจสงสาร
ครอบครัวศิลปินลิเกขนาดแท้

ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
กาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

นักสู้ชิงล้าน
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ

เวลาก็พาเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดียวกันเลยนะครับ
สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน

ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน

การประชันความแม่นยำของเนื้อเพลงนะครับ

ถึงสองท่านด้วยกันขึ้นมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเราครับ

ร้องผิดก็จะได้รับเงินทุนปลอบใจจากทางรายการของเราไป

เกี่ยวก้อยกันไปจนถึงยกที่สิบเพลงที่สิบแล้วแล้วก็

รวมทั้งสิ้นเป็นสองล้านบาท

ซึ่งจะมาพบนักสู้หนึ่งสมัย
ลิเกรุ่นลายครามจากมุมน้ำเงินคุณโดะ
เวทีนี้อายุไม่เกี่ยง
ขอเพียงแม่นในเนื้อเพลงอย่ารอช้า
เรามาเปิดศึกต่างวัยกันในยกที่หนึ่งเลยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ

นี่ นะครับ

ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งขันที่ต่างวัยกันมากเลย

ก็เป็นนักสู้ชิงล้านตัวน้อยของเรานะครับคุณโด๊ะ
คุณผู้ชมทางบ้านคงรู้จักดีกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวแนะนำทางบ้านน้องน้อยหนากันก่อน
วันนี้มากันครบเลยไหม ครบเลยค่ะมีอากง อาม่า อากง

แตงกวาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะวันนี้มากันครบเหมือนเดิมนะคะ นะคะ ก็ภรรยานะคะป้าหลิงนะคะแล้ว ใช่ครับ
ดีครับ คุณโดะหนักใจไหมครับ
มีคู่ชิงล้านอายุน้อยขนาดนี้

เกี่ยวก้อยกันไปจนถึงเพลงที่สิบได้ไหมเอ่ย
คิดว่าน่าจะได้เพราะดูโงเห้ง
ผิวพรรณหน้าตาแล้วดูการโต้ตอบเนี่ย
ก็ตั้งใจมาด้วยงั้นก่อนที่ลุงโด๊จะลงไปนั่งนะ

หมอเขาบอกว่าต้องอาศัยเด็กพึ่งเด็ก
เพราะฉะนั้นเราสองคน
จะเกี่ยวก้อยกันไปให้ถึงสิบเพลง

น้อยนาถ้าเรียกตาน้อยนาอาจจะไม่ไม่เข้าใจ

คุณทวดไง ทวดเลยเหรอ?

แล้วแบบพากันไปถึงเพลงที่สิบนะคะ

ท้าชิงจากมุมแดงน้องน้อยนา

หนูชื่อเด็กหญิงเกษยานามสกุลเดชวิไลเรือง

หนูเรียนอยู่ชั้นป ห้า ค่ะ

หมู่บ้านเศรษฐกิจผู้ประดับราชสามัคคี
อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
น้อยหนาเด็กหญิงที่โตมากับร้านขายของชำ
ครอบครัวของเธอประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมดห้าคน
ครอบครัวหนูมีสมาชิกทั้งหมดห้าคนค่ะ

อายุ หกสิบห้า ปีค่ะ

หลังจากที่กลับจากโรงเรียนก็จะมาช่วยทำความสะอาดบ้านบ้างถูบ้านล้างชาม

อากงศิลป์ป่วยเป็นกระดูกทับเส้นค่ะ
อากงเคยผ่าตัดหลังค่ะ
สงสารที่ว่าเวลายกของหนักเนี่ยมันก็จะปวดไปหมดเลยค่ะ
ผมเป็นกระดูกทับเส้นมีอาการปวดจนกระทั่งเดินไม่ไหว
ปวดขนาดที่ว่าเดินไม่ได้เลย
จนกระทั่งทางโรงพยาบาลบอกว่าให้ผ่า
ทุกวันนี้ที่มันไม่หายขาดเป็นเพราะว่าเราทำงานหนัก
ต้องยกรังซึ่งที่บ้านจะมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้น
มีผมคนเดียวที่เป็นผู้ชายเราก็ต้องทำเอง
คนที่สองอาม่าของหนูชื่อว่าอาม่าสุค่ะอายุ
ปีค่ะ เวลาอาม่าทำงานก็จะปวดคอค่ะ
ปวดต้นคอค่ะปวดแบบเมื่อยล้าเหมือนกระดูกเสื่อมอะค่ะ
คนที่สามคือแม่ของหนูเองค่ะ
แม่ของหนูชื่อแม่จูน อายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ
แม่ก็ประสบอุบัติเหตุรถชนค่ะ
คุณแม่ก็สลบไปยี่สิบหกวันค่ะ
แล้วก็ทำให้แม่มือขวาเนี่ยไม่มีแรงค่ะ
ก็ไม่มีแรงขนาดว่าเวลายกของอะมันก็จะหล่นค่ะ
สมองก็คิดช้าค่ะ
เวลาข้ามถนนหรือว่าทำอะไรเนี่ยบวกเลขแม่ก็จะช้าค่ะ
เมื่อยี่สิบปีที่แล้วก็เคยถูกรถชนนะคะ

มันอ้าไม่ค่อยออกค่ะ

คนที่สี่ก็คือน้องของหนูค่ะน้อง
ชื่อว่าแตงกวาค่ะ

แตงกวาเป็นคนล่าเริงค่ะ
เวลาขี้งอนน่ะน้องก็จะไปนั่งแบบกอดอก
เวลาหายดีกันแล้วหนูก็บอกว่า
ไม่ต้องโกรธพี่นะพี่ก็แค่ล้อเล่น

พ่อกับแม่ของหนูแยกทางกันตอนที่หนูอายุห้าขวบค่ะ
พ่อก็ไม่ได้ติดต่อมานานแล้วค่ะ
หนูก็ปลอบใจน้องค่ะว่าไม่เป็นไรเรายังมีแม่อยู่นะ
พ่อของน้อยหนาก็เลิกกับแม่ของน้อยหนาไปหลายปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่ลูกคนเล็กก็ได้ไม่กี่เดือนนะคะ

อาม่ากับอากงก็เลยต้องเลี้ยงดูทั้งสองคนแล้วก็แม่เขาด้วยค่ะ
สมาชิกในครอบครัวทั้งห้าคนมีเพียงน้อยหนาและแตงกว่า
ซึ่งเป็นน้องสาวเท่านั้นที่แข็งแรง
รายได้ที่ใช้จ่ายในทุกวันก็มาจากการขายของชำหน้าบ้านเท่านั้น
ครอบครัวของหนูมีอาชีพขายของชำอยู่หน้าบ้านค่ะ
หนูช่วยทำงานบ้านแล้วก็มีหลายอย่างเลยค่ะ
ถูพื้น กวาดพื้น แล้วก็ล้างจาน
แล้วก็หนูก็ไปช่วยขายของหน้าบ้านค่ะ

เพราะว่าร้านสะดวกซื้อ หน้าปากซอยมี ทำให้เราขายของลำบากขึ้น
ในบ้านก็ขายของชำอย่างเดียวค่ะ
เลี้ยงห้าชีวิตค่ะหนักมากค่ะ
สิ่งที่หนูเป็นห่วงมากที่สุดคืออากงกับอาม่าค่ะ
เพราะว่าอากงกับอาม่าแก่แล้ว แล้วก็ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
ส่วนแม่ของหนูก็เวลาไปสมัครงานที่ไหน นอกบ้านอะค่ะ

ออกไปทำงานข้างนอกก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาไม่รับค่ะ
อยากทำงานอยากมีเงินเลี้ยงลูกค่ะ
ตอนนี้ห่วงก็คือแม่ของน้อยนา แล้วก็น้อยนากับแตงกวาค่ะ
กลัวเหมือนกันค่ะว่าถ้าต่อไปถ้าอากงอาม่าแบบไม่อยู่แล้ว
ก็ไม่รู้เขาจะอยู่กันยังไงค่ะ

คือช่วยตัวเองไม่ค่อยได้หาหางานทำก็ไม่ได้
หนูก็อยากได้เงินรางวัลจากรายการร้องได้ให้ล้าน
เพื่อเป็นทุนการศึกษาของหนูแล้วก็ของน้องค่ะ
เพื่อว่าจะแบ่งเบาภาระของอากงอาม่าแม่ค่ะ มาเอา
ใจช่วยน้องน้อยหน่าเด็กหญิงวัยสิบขวบผู้ที่เกิดและเติบโตมาในร้านขายของชำให้ชิงเงินล้านได้สำเร็จด้วยนะครับ เชิญแนะนำตัวแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวคุณผู้ชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกษยาเดชวิไลเรืองค่ะ

เคยผ่านเวทีการร้องเพลงมาเยอะไหมคะ

แล้วทำไมถึงอยากมาร้องเพลงในรายการนี้คะ
เพราะว่าหนูอยากออกทีวีค่ะ
หนูไม่เคยออกทีวีค่ะ อ๋อ นี่

ถ้าอยากออกทีวีน้อยนามอยากพูดอะไรกับตัวเองบ้าง

อยากบอกอะไรกับตัวเองที่นั่งดูอยู่ที่บ้าน

หวังว่าเราจะร้องได้สิบเพลงนะ

วันนี้น้อยหนาเขาบอกว่าเขาอยากสมัครมา
เพราะว่าแต่ละคนในบ้านป่วยกันหมดเลย

กงศิลป์กับอาม่าสุที่ทำงาน

แล้วก็มีแตงกวาเป็นน้องสาว

แตงกวาก็เวลาอะไรเนี่ยแตงกวาจะไม่พอใจเนี่ย

โอ้ อย่างนี้เลยเหรอ

สนใจเล่นละครเวทีไหมละครเวทีอะ สนใจ

ก็อยากเอาสตางค์เนี่ยไป
เป็นทุนการศึกษาของหนูแล้วก็ของน้องค่ะ
เพื่อว่าเวลาอาม่ากงอะไม่อยู่อะ
แม่ก็ทำไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้
ก็ จะได้เอาเงินนี้
ไปเป็นทุนการศึกษาของหนูแล้วก็ของน้องค่ะ
โตขึ้นเธออยากเป็นอะไร

อ่า

เพราะว่าเราก็เป็นทั้งนักร้อง

เขาเดินเองได้เลยคุณเป๊กกี้เขาเดินเองได้
ถ้าเธอเดินเองได้ปล่อยให้เธอเดินแล้วกัน

เราขอดูวิชาความรู้ที่เธอมีก่อนก็แล้วกัน

น้องน้อยหนาอายุสิบขวบนะครับ
เสื้อผ้านะครับจากแพลตินัมประตูน้ำ
รองเท้านะครับเก็บได้ตามทางทั่วไป
วันนี้ทรงผมนะครับคุณแม่ทำให้นะครับ
แต่งหน้าคุณแม่ทำให้นะฮะ

ไหนคุณเป๊กกี้คุณลองสเต็ปให้เด็กดู
เดินอย่างนี้เหรอคะบอกได้เลยค่ะว่า

เราไม่เดินแล้วเธอรู้ทันเราอะ
แต่ถ้าเธอเดินอย่างนี้นะเราไม่ต้องสอนเธอหรอก

แต่ถ้าชอบใส่นี้น้อยหนามีความได้อยู่กินนมเยอะกันแล้วกัน

จะถามว่าอยากได้เงินเท่าไหร่
อะอยากได้เงินเท่าไหร่ครับน้อยนา

เอาไปแบ่งให้อากงอาม่า
แล้วก็เอาไปเป็นทุนการศึกษาของหนูแล้วก็ของน้องค่ะ

เป็นเด็กตัวแค่นี้ก็ยังคิดที่จะช่วยเหลือครอบครัวนะครับทำมาหากินนะครับ
ในวิถีที่เขาทำได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ

ยกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่หนึ่งของน้องน้อยนามาเลยครับ

ทำเพื่อครอบครัวที่นั่งอยู่ข้างล่าง
หายใจเข้าลึกแล้วเราต้องมั่นใจในตัวเอง

นึกเสียว่าณตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน

นอกจากอากงอาม่าคุณแม่แล้วก็แตงกวา

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับยกที่หนึ่งนะครับน้องน้อยนาครับเรามีตัวช่วยให้
ในยกที่หนึ่งนี้น้อยนาจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
จอระเข้มันหลังน้ำตาเวลากินเหยื่อ
เป็นธรรมชาติเหลือเชื่อ ร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อไป
เขาให้ชื่อว่านั่นคือ
ลีลาเสแสร้งเสียใจ
ไม่ผิดกับเธอตรงไหน ในนาทีที่บอกลาฉัน
ทำเป็นรำไห้พร่ำบอกเสียดายใจยังรักอยู่
แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ช้ำหน้าดูที่ลาเลิกกัน
แท้จริงเธอจาก

ไปมีรักใหม่สัมพันธ์
แล้วมาแกล้งทำโศกสัน
อะไรฉันซะจริงจริงเออ
น้ำตา น้ำตาจระเข้
ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพลง
ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ
ได้ดีมีไหม
จำเป็นเสียใจด้วยเหรอ
ถ้าจระเข้มาเจอ
มันคงเรียกเธอคุณอา
ใจฉันดังโดนเขี้ยวรักจางเขียวเอาจนปน
เธอยังแสงน้ำตาลน
ทั้งที่ตนนั้นเป็นฝ่ายลา

อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ
ส่งโรงผลิตสินค้า
ทำกระเป๋าหนังจอระเข้

แบบเพลงไทยลูกทุ่งแท้อย่างนี้มาจากไหน
ที่บ้านก็เป็นอากงอาม่าคุณแม่

น้องน้อยหนาเปิดยกที่หนึ่งไปแล้วนะครับ

เดี๋ยวต้องรอคุณลุงโด๊ะแกมาร้องก่อนนะฮะ

เราทำความรู้จักและฟังเสียงของน้องน้อยหนากันไปแล้ว
แม่บอกเลยว่าเกินเบอร์จริงครับผม
ทั้งเรื่องราวและเสียงร้องช่วงหน้าเป็นแชมป์เก่าของเรา
ที่ยังมีทีเด็ดมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
อดใจรอสักครู่เดียวครับผม
นักสู้หนึ่งสมัยลิเกรุ่นลายครามจากมุมน้ำเงินคุณโด
นักสู้ชิงล้านท่านนี้เป็นลิเกเก่าจากเมืองพิจิตร
ผู้ที่มีสมยานามว่า
พระเอกเสียงคาสเซ็ตเพชรเกษมลิเกมหาชนคนใจบุญ
ลุงรักอาชีพการแสดงลิเกมาก
เพราะเป็นสิ่งเดียวที่คนจน
ความรู้ต่ำสามารถที่จะยืนอยู่ในสังคมนี้ได้
จุดเด่นของคณะลิเกเพชรเกษม
ที่เรียกความเมตตาจากแฟนก็คือ
ที่ชื่อขวัญเพชรแววดารา
ซึ่งเป็นนางเอกประจำคณะ
เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถทางด้านการร้องและการรำ
และยังมีหน้าตารอยยิ้มที่มัดใจแฟนลิเก
หากชีวิตเปรียบเสมือนละครสักหนึ่งเรื่อง
ชีวิตของลุงโดะและครอบครัว
ที่กำลังดำเนินเรื่องราวกันอย่างมีความสุข
ก็กลับต้องสะดุดล้มอย่างไม่คาดฝัน
รับงานมาได้ประมาณยี่สิบกว่าปี
พอเศรษฐกิจไม่ดีคนจ้างก็น้อยลง
แล้วที่สำคัญลูกสาวคือนางเอกขวัญเพชรแววดารา
ก็เกิดมาล้มป่วยสิบแปดเดือนเต็มๆ
ที่เรายื้อชีวิตเขาไว้โดยที่เขาเป็นเจ้าหญิงนิทรา
ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ ผมขายหมดเลย
แล้วก็เอาเงินนั้นมารักษาลูกเพื่อหวังให้เขากลับมา
ถึงแม้ทุกวันนี้ทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่เคยหามาได้ต้องขายหมดสิ้นไป
แต่กำลังใจที่สำคัญของลุงโดะนั่นก็คือ
หลานชายที่ชื่อลาเต้
ซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของลูกสาวสุดที่รัก
ที่ได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ
ความหวังของลุงโด๊ะก็คืออยู่ที่
ร้องได้ให้ล้านถ้าบุญภาวาสนาส่ง
ถ้าเกิดได้เงินล้านมาจริงๆก็จะเอามาถ่ายบ้าน

เป็นไงฮะเจอน้ำตาจอราเข้ไปลุงโด๊ะ
ไม่ใช่น้ำตาจระเข้แล้วนะเอ้ย ค่ะ

คือพอเด็กคนนี้เขาขึ้นมาผมก็ยังไม่ได้คิดอะไร
แต่พอมานั่งจูนในอดีต เขาคือ character ของลูกสาวผมเลย
ลูกสาวผมเนี่ยตอนนั้นอายุแปดขวบหรือเก้าขวบ

อย่างนี้ครับแต่นี้ว่าประกอบการงานผมเยอะ
ผมไม่ค่อยได้ดูแลลูกเลยเขาจะอยู่กับยายเป็นหลัก
อยู่ครูที่ประจำชั้น เอารางวัลมาให้
บอกน้องสลิมร้องชนะเลิศได้ที่หนึ่ง
เพราะว่าเราไม่มีเวลาจะดูแลลูกแล้ว
เขาเป็นนักลำที่เก่งในโรงเรียน

ครับแล้วเขาอย่างนี้เลยลูกสาวผมคนนี้

ทำให้หัวนึกถึงลูกสาวอีก ค่ะ มันทำให้จูนน้ำตาขึ้นมาได้อีก
อย่างที่คำพระท่านว่าว่าโลกนี้ค่ะทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง
ทุกอย่างล้วนเป็นอนิจังอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ
สิ่งที่เหลืออยู่ก็งดงามเหลือเกินสามท่านตรงเนี้ย
ครั้งที่แล้วเป๊กบอกว่าอยากให้ลุงโด๊ฝากงานนะ
ตอนนี้มีคนสนใจมากอยากให้ไปเล่นลิเกอยากให้รับงาน
ขอฟังเสียงสักนิดหนึ่งได้ไหมคะหนึ่งกรอน แม่บุญเลิศลา
แม่มหาจำเริญ พ่อมาร้องเพลงหาเงินให้หลาน

เลื่อมใส มีใจสงสาร
หลานยังรอเรือทานเทียบท่า
วอนแม่เนื้อที เศรษฐีเมืองไทย
มาพึ่งน้ำใจ ศรัทธา
เสียงนี่บาดลึกนะครับสุดยอด
นี่นะครับครอบครัวศิลปินลิเกขนาดแท้
ลูกคนสุดท้องน้องแตงโมนี่ก็โอ้โหเสียงหวานเจี๊ยบเลย
ถึงเพลงที่สิบให้ได้นะคะ
มาเริ่มกันนะฮะยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรยกที่หนึ่ง ของลุงโด๊ะมาเลยครับ

เพลงนี้โด่งดังมากเมื่อประมาณสิบกว่าปี
ตอนนั้นผมชอบเอามาร้องล้อ มันจะมีท่อนพูดด้วย

ไม่มั่นใจแต่ชื่อเพลงจำได้

ตอนนี้ตัวช่วยสำหรับคุณโด๊ะแล้ว
ยังไม่เคยใช้เลยและในยกที่หนึ่งนี้นะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้นะครับ
เอาละครับยกที่หนึ่งนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

ยกที่หนึ่งเพลงมาครับ

จ้า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
แต่ใครชายเจ้าน้ำตา
เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา
จึงร้องครวนหา
ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน
ไก่จ๋า ขอเพียงหางตา เหลือบมอง
ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมอง

คนสิ้นใจ
หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้
ชาตินี้จะไม่รักใคร
ฉะไหนถึงผิดวาจา
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
คงร่ำรวยกันใหญ่
สุขใจอยู่กับเงินตรา
แต่ไก่รู้ไหม
เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า
หัวใจฉันแทบบ้า
นอนนองน้ำตาอยู่นะ
ไก่ จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
จงลืมความหลังเมื่อวา
เปรียบเหมือนลบรอยช็อกบนกระดาษ
โปรดจงรักเขานาน
ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
ร้องไห้ ร้องไห้
ฉันได้แต่ร้องไห้
ปล่อยให้น้ำตาไหลลงเปื้อนหมอน
ทุกทุกวันทุกหยด ลดที่นอน
นั้นท่วมเติมเปียกหมอน

ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
คงร่ำรวยกันใหญ่
สุขใจอยู่กับเงินตรา
แต่ไก่รู้ไหม
เมื่อยามกะยิ้มเต็มหน้า
หัวใจฉันแทบบา
นอนนองน้ำตาอยู่นาน

แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
จงลืมความหลังเมื่อวาน
เปรียบเหมือนลบรอยชอบบนกระดาน
โปรดจงรักเขานาน
ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า

ก็เมื่อต่อกับโปรด
ถือว่าเป็นคนแรกในรายการของเราเลย
ที่ร้องเพลงนี้แล้วมีพูดกรอนตรงกลางด้วย

ต้นฉบับดั้งเดิม เลยถูก ต้องครับ เพลงเนี้ยผม เป๊ะเลยเจ๋งเลย
ทำนองเนี้ย มันก็เลยเหมือนในความทรง ค่ะ

แต่ว่าแตงกวาไม่เข้าใจหรอกเรื่องแบบนี้

เธอต้องท่องกอไก่ถึงคอนกเอี่ยงให้ได้ก่อน

ส่วนน้อยนาพร้อมฟังคำเฉลยยัง

คุณโดะแม้จะบอกว่าไม่มั่นใจ
แต่ก็โชว์ทีเด็ดร้องท่อนกรอนตามแบบต้นฉบับดั้งเดิมแท้

หรือจะมีเซอร์ไพรส์กันตั้งแต่ยกแรก
ช่วงหน้ามาฟังผลกันครับ

ร้องได้ จระ
เข้ มาหลังน้ำตาเวลากินเหยื่อ
ไก่ จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร

ไก่จ๋าสายันสัญญาโดยลุงโด๊ะและน้องน้อยนานะครับ
น้ำตาจอราเข้จากคุณคัทริยามารสี
เป็นเพลงในยกที่หนึ่งของทั้งคู่นะครับ

ยกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณโดะและน้องน้อยนาร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

อยากได้ที่สุดมากก็คือบ้าน

ผมจะเอาเงินไปถ่ายบ้าน
แล้วก็เป็นชื่อให้หลาน
เอาไปแบ่งให้อากงอาม่า
แล้วก็เอาไปเป็นทุนการศึกษาของหนูแล้วก็ของน้องค่ะ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณโด๊ะและน้องน้อยนา

น้องน้อย

ได้

เรียบร้อยค่ะผนึกกำลังกันนะคะ

หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นครับ
สะสมร่วมกันในยกที่หนึ่งกันไปเรียบร้อย
โรงเรียนโดะและโรงเรียนน้อยนาเลยนะครับ
ก็เป็นอันว่าผ่านยกที่หนึ่งไปอย่างเรียกว่าฉลุยเลย
เพลงหน้าสองหมื่นพร้อมเลยไหม

สู้หนูเหมือนลูกสาวของลุงที่เสียไปมาก

พร้อมสำหรับการต่อสู้ในยกที่สองของน้องน้อยหนาคนเก่งคนนี้
งั้นยกที่สองเงินทุนมูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรของน้องน้อยนามาเลยครับ

นานมากตอนนั้นน้อยหนาแบบอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้

ใช่คุณพ่อคุณแม่เจอกันหรือยังก็ไม่รู้เพลงนี้

อากงชอบเปิดในอะไรวิทยุค่ะ

แล้ววันนี้อากงภูมิใจไหมที่เขาได้ใช้วิชาความรู้ที่อากงสอนมายืนอยู่บนเวทีของเราและออกทีวีครั้งแรกด้วย
ภูมิใจมากกับหลานทั้งสองคนนี้เพราะว่า แกเป็นเด็กดี และเชื่อฟังตลอดมา นะฮะ
เป็นเด็กที่น่ารักมากเลยนะครับอากงนะฮะ
ไม่ใช้ครับ
เอาล่ะยกที่สองครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลงมาครับ
แน่หรือพี่จ๋าบอกว่าจะมาขอมั่น
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์

น้องนับวันตั้งตารอ
อกวาบหวั่นไหว หวั่นใจ ผู้ชายรูปหล่อ
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ
กลัวจะรอเกอเหมือนสายบัว
น้องอายเขานัก คนชักนินทากันทั่
ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว
กลัวใจของพี่นักหนา
จะขอก็รีบขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
เรียกว่าเพอร์เฟคสมบูรณ์แบบ

น่ารักน่าเอ็นดู น่าเอ็นดูทีเดียว
ก็เป็น เด็กผู้หญิงตัวน้อยที่มีความสามารถนะครับ
มีกริยามารยาทใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา
วันนี้เราจะยังไม่เฉลย
ต้องรอให้ลุงโด๊ะขึ้นมาร้องในยกที่สอง

คุณผู้ชมก็เหมือนกันนะครับก็ได้พักนะครับ
กลับมาต่อในคราวหน้าจะได้ทราบว่า
ทั้งสองคนนี้นะครับลุงโด๊ะและน้องน้อยหนา
จะผ่านยกที่สองกันไปได้หรือไม่
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
นาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
คุณผู้ชมค่ะหัวใจจะอ่อนแอหรือว่าจะแข็งแรง
ขึ้นอยู่กับพลังแห่งความคิดค่ะ
ขอให้ความคิดคุณไปกระตุ้นหัวใจให้แข็งแรงนะคะ
แต่ถ้าอยากแข็งแรงหนักกว่านี้
ไปดูกันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตคุณพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชม
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ผู้ท้าชิงร้องเปิดยกที่สองไปก่อนเรียบร้อยทั้งลีลาท่าทางการร้องไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ
เราจะอาศัยลูกเก๋าจูงมือกันเอาตัวรอดจากยกนี้ไปได้หรือไม่ต้องมาเอาใจช่วยพวกเขากันต่อในครั้งหน้าครับผม แม่สุดยอดเลยตาชอบหนูมากไม่ใช่
สียงอย่างเดียว การตรงการเต้นหนูกล้าแสดงออกได้แน่ละหนึ่งหมื่นเพราะภาย
ได้สิบเพลงถ้าสิบเพลงฝันเราจะเป็น

แต่เราก็มีฤทธิ์ นะ
อดกันขนาดไหนคะลุงโดะ อะไรที่เราเคยกินเราก็อดเอางดเอาไม่กินนมสำคัญเด็กเขายังไงเขาก็ต้องกินอย่างเราอดได้
ระทม สารส่งมาถึงที่นี้ รักไม่มีขอแม้
หวงเจ้าดังดวงใจ ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง